เพราะว่าเรื่องการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว

เราก็กระทบนะเพราะว่าคือคนทำงานเดี๋ยวนี้เนี่ย

ทีนี้ยังมีคำถามอีกหลายประเด็นที่หลายคนยังสงสัย

บัตรสีชมพูเนี่ยถ้าแรงงานถือ
แรงงานต่างด้าวที่ถือบัตรสีชมพูต้องทำยังไง

จะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันเลยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
พวกที่ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเนี่ยทำยังไงครับ
ทางราชการทางกระทรวงแรงงานโดยนะครับ
ทางกระทรวงแรงงานจะเปิดศูนย์
รับคำขอนะครับการจ้างคนต่างด้าว

เพราะคนต่างด้าวที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ

ประเมินกันจำนวนมากเนี่ยแหละครับนะครับ

ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ทุกจังหวัด ไปที่ไหน ครับ นะฮะ
ในพื้นที่ถ้าไม่มากนักก็อยู่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด
ถ้าในจังหวัดที่คาดว่าจะมีคนจำนวนมาก
ก็ที่ทางผู้ว่ารายการจังหวัดได้ประกาศกำหนดพื้นที่นะ ครับ ฮะ
ในกรุงเทพมหานครจะเปิด สิบ จุดกระจายอยู่ตามพื้นที่

ที่กระทรวงแรงงานนะเป็นหลักละหนึ่งจุดแล้วล่ะครับ นะครับ อ่าฮะ
และพื้นที่เช่นในช่วงเวลานี้นะครับ
เราจะเปิดดำเนินการในการรับคำขอของนายจ้าง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม
วันแล้วโอ้สิบห้าวันพอหรือ

ในช่วง สิบห้า วันนี้
จุดประสงค์คือต้องการให้นายจ้างที่มีแรงงานที่อยู่กับตัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ฮะ
ท่านสามารถกรอกแบบคำขอซึ่งเป็นกระดาษหน้าเดียวเนี่ยแหละครับนะครับ
เอามายื่นให้เจ้าหน้าที่

ในกรุงเทพหรือที่ต่างจังหวัดฮะ

ตรงนี้นายจ้างเข้ามาเกี่ยวสมมุติบ้านนายสุภาพ

นายสุภาพติดภารกิจมอบหมายให้ลูกชายเป็นคนไปกรอกแทนโดยนายสุภาพมอบฉันทะได้ไหม

หมดได้ทั้งหมด แบบคำขอเราลงในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน

หรือถ้าไม่ได้ไม่ไม่มีแบบไปที่ศูนย์ก็มีแบบเตรียมไว้ให้
หรือถ้าคนที่มีความรู้ทางไอทีมากหน่อยสามารถกรอกลงทะเบียนทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้

ก็แปลว่าไม่ ต้องอันนี้ไม่ต้องเอาลูกจ้างไป สิงหา
ใน ครั้งแรกขั้น ตอนแรกนี่ท่านไม่ต้องพาลูกจ้างไปขั้นตอนคำขอนะ
นายจ้างท่านใช้แบบคำขอที่โหลดออกมา
มีหนึ่งคนถ้ามีสิบคนก็กรอกสิบ สิบ สิบแบบ
เพื่อจะได้รู้ว่านายจ้างชื่ออะไรแล้วก็จะได้มีเลขที่อยู่

ยื่นคำขอจ้างคนต่างด้าวฮะ
ที่ว่านี้เห็นว่าในกรุงเทพเนี่ยจะมีสิบจุด
จุดหนึ่งจะมีโต๊ะเป็นร้อยอำนวยความสะดวก

ใช่ครับมีโต๊ะรับคือจุดหนึ่งจะมีโต๊ะรับประมาณสามสิบโต๊ะ

เราคาดการณ์ว่าวันหนึ่งเนี่ยในแต่ละจุดเนี่ยที่ศูนย์เนี่ย
จะรับได้ประมาณสัก สองพัน คน สองพัน แบบนะครับ ครับ
สองพัน คนนายจ้างบางรายอาจจะมีลูกจ้าง สาม คน ห้า คน สิบ คน ฮะ
ทีนี้คนที่อยากรู้ว่าบ้านผมอยู่เขตนี้

เราจะ เราประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ
แล้วก็ถ้าสะดวกที่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ไปที่นั่นไม่ว่าจะข้ามเขตกันไม่เป็นไร

บัตรประชาชนนายจ้างที่ถ่ายสำเนาเนี่ย

รูปถ่ายสองนิ้วของคนต่างด้าว ของคนต่างด
ใบต่อหนึ่งลายสามรูปนะต่อหนึ่งลาย
นิ้วนะ สองนิ้วใช้สามรูปต่อ หนึ่งลาย ใช่สอง สามรูปหนึ่งลาย
ติดไว้กับใบรับคำขอหนึ่งรูป
เอาล่ะนี่พวกที่ไม่มีอะไรเลย

นะครับ ขั้น ตอนที่หนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าขั้นตอนที่ สอง

ในขั้นตอนที่สองที่นี่จะยุ่งยากหน่อยละ

เจ้าที่จะเอาแบบต่างที่อยู่ในเขตพื้นที่มาแยกมาคัดกรอง

เพื่อพิสูจน์ทราบความสัมพันธ์ของการเป็นนายจ้างลูกจ้าง
เพราะเราป้องกันคนที่สวมรอยที่จะมาพาคนมาอะไร

ในแบบนั้นนะขอให้มีการกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจน

ขอนัดเชิญพี่สุภาพพาคนงาน
ไปดำเนินการคัดกรองสืบทราบความสัมพันธ์
ที่สำนักงานจุดใดจุดหนึ่งที่เราจะแจ้งให้ทราบ

นายจ้างต้องพาคนงานไปแล้วครับ เอาละเอาละครับ

ทีนี้ไปถึงก็ลูกจ้างคนเดียว
พี่จ้างเขาไว้เมื่อไหร่ก็

บางทีพูดกันสองคำก็จบ
พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นนายจ้างจริง

ใช่ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะออกหนังสือรับรองให้ ฮะ

ก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สาม
เหมือนกับบัตรชมพูแล้ว อ๋อ

แต่จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือทาง

สำหรับคนกลุ่มที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย

เขาไม่ดำเนินการตรวจสัญชาติ
ให้คนของเขาที่อยู่ในประเทศไทย

กัมพูชาในเบื้องต้นก็ใช้ศูนย์ตรวจสัญชาติ

และก็กระจายอย่างที่ผมบอกเขามีอยู่ ยี่สิบ ทีมนะ

เพียงแต่ว่าเอาอย่างนี้นะครับสรุปนะ
พวกที่มีใบชมพูอยู่แล้วเนี่ย

ต้องเริ่ม หนึ่งกับ สองก่อนสองขั้นตอนนี้ก่อน

ซึ่งทางเมียนมาร์

เดี๋ยวก่อนลืมถามเรื่องเงินลืมถามเรื่องเงิน

ไปยื่นแบบคำขอไม่เสียค่าใช้จ่าย

พาคนงานไปตรวจความสัมพันธ์

รับเอกสารมา ไม่เสียค่าใช้จ่าย ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไร

สาม ขั้นตอนที่สามกรณีเมียนมากับ อ๋อ

ก็ไปชำระเงินที่

แต่สำหรับของกัมพูชาจะ

ไม่ต้องไปโรงพยาบาลไปที่จุดเขานั่นแหละ
ตรวจลงตาห้าร้อยบาทของตม ฮะ

ที่กระทรวงสาธารณสุขจะจัดทีมโมบายลงไป
ทีนี้คำถามอาจจะวันนี้

สายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่ง

ถ้าเป็นคนเมียนมาร์
จะมีเจ้าที่ที่พูดภาษาเมียนมาได้

ก็พอคุยกันภาษาไทยได้

ก็จะมีเจ้าที่ที่พูดภาษากัมพูชา

ว่าพวกที่มีบัตรชมพูอยู่แล้ว
ท่านจะต้องทำยังไงลูกจ้างท่าน
คนที่ไม่มีบัตรชมพูเลย

แต่เอาล่ะ ถ้าฟังไปผ่านผ่านแล้วแหม
ตรงนั้นยังคล่องใจตรงนี้ยังคล่องใจให้หมุนไป
ที่ สายด่วน หนึ่งหกเก้าสี่ ของกรมการจัดหางานหรือถ้าอยู่ที่จังหวัดติดต่อไปที่ หนึ่งหกเก้าสี่ จดจดไว้

สังกัดกระทรวงแรงงาน ที่อยู่ในจังหวัดนั้นครับ
ทุกแห่งจะให้ข้อมูลได้ทั้งหมดครับครับครับ

ผู้ตรวจราชการกรมการ

คุณพิชิตนินทองคำขอบพระคุณ
ท่านที่มาเป็นแขกเชิญฮะ ท่านผู้ตรวจกับผมลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ